เมื่อวานใส่ชุดแบบชุดเขียวไทยรัฐปังมากจริง จริงนะคะมาเป็นแบบว่างานของเขาเรียกแว่นตาแบรนด์ดังนั่นเองค่ะงานนี้นะคะ เขียวไหนอะเขียวไทยรัฐ
ก็ได้มาเปิดใจเกี่ยวกับอาการป่วยนะคะ หลังจากที่หายโควิดนั่นเองค่ะ เจ้าตัวเปิดใจกับเรานะคะว่าเนี่ยค่ะซีซั่นนี้ตัวเองก็ไม่รอดค่ะ ยอมรับนะคะว่าโชคดีที่ตรวจพบเชื้อไวแล้วก็อาการค่อนข้างน้อยค่ะ พร้อมกับบอกว่ามียาดี
นั่นก็คือแฟนหนุ่มคุณบิ๊กนั่นเองค่ะ

ซึ่งแน่นอนค่ะหลายคนก็ถามว่าเมื่อไหร่คุณเมย์จะแต่งงาน
จดจุดกดดันนั้นแล้วนะคะ

อยค่ะ ให้เขาแต่งกันให้หมด

ใกล้ไหมเหรอก็ต้องลุ้นต่อไปอะค่ะ
เคยคุยบ้างก่อนโควิด
แต่พอมาโควิดเรารู้สึกว่ามันแบบปัดตกไปก่อนอะไรอย่างนี้
ก็ไม่ได้ถามด้วย

เอาให้มั่นใจให้ชัวร์เมย์ก็รอได้ค่ะ ก็ต้องคนนี้
คุณผู้ชมต้องบอกว่าสีเขียวเหนียวซับ
เขียวไทยรัฐที่สวยจริงคุณผู้ชม
ซึ่งแน่นอนนะคะเราก็ต้องถามถึงทริปต่างแดนค่ะ
ที่คุณเมย์กับหวานใจไปเยือนเมืองซานโตรินีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะชุดว่ายน้ำ

เพราะว่าคุณเมย์เล่นขุนชุดว่ายน้ำไปแบบอวดหุ่นสวย
แล้วท้องฟ้าสีสวยมากตัดกับสีเขียวอีกแล้วเห็นไหม

งานนี้นะคะถามว่าเซ็กซี่จัดขนาดนี้นะคะ

สาวเมย์ตอบชัดเลยนะคะว่าหวานใจเนี่ยสกรีนให้แล้วนะคะ
เพราะว่าเป็นตากล้องส่วนตัวให้เช็คให้ถ่ายให้ทุกรูปเลยจ้า
โดนชมว่าแบบสวยแย่งซีนวิวอย่างเงี้ยค่ะ ชอบ ชอบ คุณแฟ
ก็จะคอยถ่ายให้ถ่ายให้แล้วก็อันไหนโป๊เขาก็ลบทิ้งไปของเขา
เขาก็จะให้ดูเป็นแฟชั่นแฟชั่นอะไรอย่างนี้
เขาห่วงไหมเขาก็คงห่วงแต่เขาก็มีความเข้าใจ
เพราะว่าเราก็เป็นแบบดาราอะไรแบบนี้แล้วเราก็ถ่ายของเรามาก่อนที่จะมาเจอเขา
เขาเข้าใจมากแล้วก็เป็นคนแบบเลือกให้ถ่ายให้ตรงนี้ตรงนี้ดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
สวยจริงนะคะแล้วเราก็สะดุดตาที่หัวไมค์แล้วนะคะ
เขียวไทยรัฐก็คือปังนะคะก็คือต้องบอกว่าสีเขียวปีนี้มาแรงจริง
แล้วก็ขับผิวผ่องให้คุณเมพิชชนาธิ์ด้วยนะคุณผู้ชมนะ